พรที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้น่ากลัวยิ่งกว่าค่ะ
เพราะว่าเด็กเสพยาบ้าตั้งแต่อายุเก้าขวบ
เสพต่อเนื่องจนตอนนี้อายุ๑๔
เพราะว่าอาแท้เป็นเอเย่น
ให้หลานทดลองเสพจนหลานติด
ติดปุ๊บทำยังไงล่ะคะเสียอนาคตต้องออกจากโรงเรียน
ทุกวันนี้เก็บก้อนขี้ยางพาราขาย
ขายก็ไม่ได้เยอะนะสี่ห้าร้อยบาทขายเสร็จปุ๊บเงินที่ได้ไปทำอะไรอะ

ตำรวจเขาไปบุกจับได้แล้วก็ไปเจอเยาวชนอายุสิบสามปีสองคนเสพยากันอยู่
คือตำรวจเจ้าหน้าที่ต่างนานาเขาก็อึ้งนะ
เขาก็ต้องเรียกตัวกลับมาสอบสวนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายวันนี้เองนะคะเก้าโมง
ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับทหารกองกำลังเทพสตรีที่ สี่ศูนย์หนึ่ง
คุมตัวเยาวชนสามรายลักลอบเสพยาเสพติดมาสอบถามเพิ่มเติม
ที่ฐานปฏิบัติการบ้านห้วยทรายขาวตำบลสองพี่น้องในอำเภอท่าแซะ
คือไปจับตัวเด็กอายุสิบสามปีได้สองคนที่บ้านของเอเย่น
จังหวะเข้าไปจับก็เหมือนเหมือนกันเลยเหมือนข่าวเมื่อสักครู่เลยค่ะ
เจอตอนกำลังมั่วสุมเสพยาอยู่เลย
ขออนุญาตไม่บอกชื่อเด็กทั้งสองคนนะคะอายุสิบสามปีทั้งสองคน
เอเย่นก็ถูกจับตัวได้เหมือนกันหนึ่งคนมียาบ้าอยู่สองร้อยเมตร
นายสมภูลมีสุวรรณคือผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนี่แหละที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้มีเยาวชนชายอายุสิบหกปีคนนึง ติดยาติดหลายชนิดด้วยนะ
เสพทั้งยาบ้าเสพทั้งไอซ์เสพทั้งกัญชาเสพตั้งแต่อายุสิบสามปี
เยาวชนชายคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
แล้วพฤติกรรมพอเสพยาค่ะยาก็ชื่ออยู่แล้วนะว่าชื่อยาบ้าเสพปุ๊บก็เป็นบ้าเลยค่ะ
ก้าวร้าวมากวิธีการข่มขู่ขอเงินพ่อแม่ทำยังไงรู้ไหม
ไปเอาขวดมาทุบให้เป็นปากฉลามแล้วจี้พ่อแม่
ครูบอกเอาเงินมาจะเอาเงินไปซื้อยาพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
สุดท้ายแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปนำตัวไปบำบัดรักษาค่ะ
ส่วนเยาวชนอายุสิบสามปีหนึ่งในสองคนที่จับได้เขาเล่าว่าไงรู้ไหมคุณ
ผมเสพมาตั้งแต่เก้าขวบแล้วครับเสพมาตั้งแต่เรียนอยู่ปสี่
ครั้งแรกที่เสพยาบ้าเนี่ยเพราะว่าอาของผมเป็นเอเย่น
เขาเป็นคนให้ลองเสพจนผมติดจนเสียอนาคตเพราะผมต้องออกจากโรงเรียน
แล้วก็ไปรับจ้างเก็บก้อนขี้ยางพาราได้ค่าแรงวันละสามถึงห้าร้อยบาท
พอได้เงินมาผมก็เอาเงินไปซื้อยาบ้าเสพวันละสี่ห้าเม็ด
เสพแบบนี้มานานกว่าสี่ปีแล้วครับ
ทำไมทำบาปทำกรรมกับหลานขนาดนั้นนะ
ถามมาดูนะรับยามายี่สิบเมตร
ให้เพื่อนไปบ้างเพื่อตัวเองจะได้ตังค์มาซื้อแล้วก็ซื้อต่อ

ว่าสำหรับพื้นที่หมู่หนึ่ง
ที่เป็นเขตรอยต่อกับอำเภอบางสะพานน้อย

ตรงนี้มันเป็นเส้นทางสายรองที่ขบวนการค้ายาเสพติด
มักจะใช้เป็นเส้นทางลักลอบขนยาเสพติดลงภาคใต้
หลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านสกัดจับบนถนนสายหลัก
แล้วก็เป็นแหล่งพักยาเสพติดด้วย
มีการระดมกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งด่านตรวจค้นรถที่สัญจรผ่านไปมา
แล้วก็ร่วมกันกวาดล้างจับกลุ่มกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเยาวชนทั้งสามรายอายุสิบสามปีสองคนอายุสิบหกปีอีกหนึ่งคน
ก็จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา
ส่วนเอเย่นที่ถูกจับกลุ่มตัวได้
ก็ถูกส่งตัวให้กับตำรวจไปดำเนินคดี
และสืบสวนขยายผลต่อไปค่ะ

เป็นเรื่องใหญ่ปัญหาสังคมแล้ว
คนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอายุน้อยลงน้อยลงทุกวัน

เราต้องปราบปรามให้มันหมดไปคุณผู้ชม